มาดูเรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้ที่เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ของศูนย์พักพิงคนชรานะคะ
ออกไปตามหาคือมีการแจ้งว่าคุณตาคนหนึ่งเนี่ยเดินหายออกไปจากศูนย์ ครับ
หายไปแล้วยังหาตัวไม่พบ ทีนี้หลายคนก็ยังคงคาดหวังว่าน่าจะได้พบคุณตา
อาจจะไปหลงไปเดินอยู่แถวไหนเนาะ
มีใครเจอพลเมืองดีเห็น ใช่ค่ะล่าสุดเจอแล้วนะคะคุณคิงแต่พบเป็นศพนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นภาพสุดท้ายจริงค่ะ
เป็นภาพสุดท้ายของคุณตาอุดมซาภูอายุหกสิบสองปี
อันนี้เป็นกล้องคุณผู้ชมเห็นไหมคะคุณตาเดินผ่านไปแล้ว
กล้องของศูนย์พักพิงคนจรา

ผู้สูงอายุอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
จับภาพตอนคุณตาเดินผ่านไปหน้ากล้อง
เพราะคุณตาเดินออกจากศูนย์ไปตั้งแต่วันที่สิบสี่ธันวาคม

เจ้าที่ของศูนย์เลยไปแจ้งตำรวจค่ะสภ.ศรีมโหสถค่ะ
ให้ออกตามหาแต่ว่าหายังไงก็ไม่เจอ

จนกระทั่งวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเจอค่ะ
เจอเพราะมีคนเนี่ยไปพบศพลอยคว่ำหน้าไม่ใส่กางเกง

อยู่ในบ่อน้ำลึกประมาณสองเมตรครึ่ง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ของศูนย์พักพิงคนชราพอมาเห็น
และเป็นคนดูแลคุณตาอุดมด้วยบอกเลยว่านี่แหละเป็นศพของคุณตา
ให้ข้อมูลแบบนี้บอกคุณตาอาศัยอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้มาปีกว่าแล้ว

หายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบสี่อย่างที่บอก
คุณตาอุดมมีภาวะหลงลืมนะคะแล้วก็มีท่าทางหวาดกลัว

ตาแกเป็นโรคหลอดเลือดสมองคุณคิง

แต่ก็พอจะสื่อสารได้รู้เรื่องบ้างนะคะ
คาดว่าน่าจะเดินออกไปโดยไม่รู้ตัว
แล้วก็ไม่รู้ออกไปยังไงทั้งที่จริงๆว่าประตูก็ปิดล็อกทุกด้าน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นศูนย์บอกเสียใจมาก

ผู้สูงอายุทุกคนเป็นผู้ยากไร้ไม่มีญาติพี่น้องอะนะคะ
ทางด้านตำรวจสภศรีมโหสถ

ก็อย่างที่รู้ค่ะตามที่เจ้าหน้าที่บอกเลยว่า

แล้วก็ทางพมเองนะคะของจังหวัดปราจีนบุรี

ชนสูตรศพเบื้องต้นไม่เห็นว่ามีร่องรอยของบาดแผลหรือการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
แต่ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตแล้วนะคะ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ชุดสืบสวนเองก็ต้องมีการลงพื้นที่
ไล่ตามดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คุณตาเนี่ยออกจากศูนย์
เพราะครั้งสุดท้ายคือกล้องหน้าศูนย์ถูกไหม
แล้วคุณตาเดินพ้นแล้วหลบจนกระทั่งพ้นกล้องไป

ไปเกิดเหตุแบบนี้กับคุณตาได้อย่างไร ครับ
วงจรปิดนี่มีความสำคัญอย่างมากนะครับ
เพราะว่าสามารถบันทึกเหตุการณ์ต่างๆได้เช่น